เด็กหญิงสิบสองขวบคนเดียว

แบบตามท้องเรื่องที่เคยเล่าอะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ครับ
น้องผู้หญิงสิบสองขวบชุดพละโรงเรียนดังด้วยนะ
บอกโรงเรียนดังอยู่ที่นครสวรรค์รุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้เริ่มก่อน
ตบเอานะครับทำร้ายกระชากศีรษะจับกดลงกับพื้นเตะซ้ำ
หลังจากนั้นเพื่อนของผู้ก่อเหตุเข้ามากระชากผม
แล้วตะคอกถามเมื่อกี้มึงจะขอโทษกูไหมนะ
ผู้เสียผู้เสียหายในในขณะนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหแผลเต็มหน้าแล้วอะ
ก็ถามกลับอะแล้วมีอะไรต้องมาขอโทษคือ
เธอคงมั่นใจว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
แล้วก็ถูกทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวสามตุลาคมครับ
เหตุการณ์นี้ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่น
ของมนุษย์นครสวรรค์นะครับแล้วก็สำนักงานพื้นที่การศึกษาเขตสองนะครับ
ตำรวจสพบรรพฤษภิษัยไปพบครอบครัวของเด็กหญิงอายุสิบสองขวบผู้เสียหาย
ก็แผลยังเต็มหน้าอยู่นะโดยเฉพาะตาทั้งสองข้างนะครับ
หนักก็คือข้างขวาบวมเกือบปิดดูดิดูดิเออ
ตามร่างกายเนี่ยครับมีแผลฟกช้ำหลายแห่งเลย
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุมากันสิบคนได้มั้งพี่นะ
ในจำนวนนี้ในสิบมีสองนะเป็นผู้ชาย
ทั้งหมดเป็นรุ่นพี่อายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปีโตกว่าหนูทั้งนั้น
กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจแล้วมั้งคือหนูเนี่ยโพสต์โซเชียลส่วนตัวของหนู
แล้วมันอะไรอะแล้วมันอะไรมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงท้าทาย
แล้วมานัดหนูไปคือหนูก็ไปแต่หนูไม่รู้หรอกเขาจะมากันหลายคนนะ
พอไปถึงก็ถูกทำร้ายอย่างในคลิปตำรวจพัฒนาสังคมก็เชิญผู้ปกครอง
ของคู่กรณีทั้งหมดมาพบนะผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหายที่โรงเรียน
นัดกันที่โรงเรียนโดยผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็มีการคุยกัน
หาลือกันนะยังไงกันดีล่ะนะพวกเรามันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นแล้ว
ลูกของพวกเราเนี่ยนะครับเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดเขาบอกว่าเนี่ยครับเนี่ยครับทำแบบนี้ฮะ
นั่งลงฮะ นั่งลงพับเพียบพนมมือแล้วขอโทษผู้ปกครองของผู้เสียหายนะครับ
เบื้องต้นทั้งหมดก็ไม่ถูกดำเนินคดีนะครับครั้งนี้รอดไปแต่ก็ถูกทำประวัติเอาไว้นะครับ ครับ